คุณผู้ชมดราม่าข้ามคืนจริงโอ้โห
แล้วก็คอมเมนต์ถล่มสุดท้ายแล้วเนี่ย
คนที่เป็นเจ้าของคลิปถึงกับต้องลบคลิปแล้วออกมาขอโทษ

เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะใส่จอแดนมายันหน้าคุณได้นะเขาพูดเอาไว้
ถึงรองเท้าแตะของผู้ชายคนนี้ที่เขาพยายามพูดเลย
แล้วก็เป็นคลิปมาเนี่ยก็คือการออกนอกบ้าน
ใช่คือเขาทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับว่าปี สองพันสิบเอ็ด แล้วอย่าแต่งตัวแบบนี้เลย
แล้วเขาก็พูดหลายเรื่องทั้งจะเป็นเรื่องของการใส่เสือแบรนด์เนมทั้งตัว
หรือการใส่แบรนด์ที่มันเป็นคนละแบรนด์กันต่างนานาคือพูดเรื่องการแต่งกาย
แต่หลักที่เป็นดราม่าคือเรื่องรองเท้าแตะเขาบอกว่าอย่าได้ใส่เลิกใส่เลย
บางทีเนี่ยอย่าสนแต่ความสบายของตัวเองอย่าสนแต่ความสบายใจ
สนความสบายตาคนอื่นด้วยไม่มีใครอยากมองเล็บเท้าคุณเขาว่าแบบนี้
แล้วก็คือคำที่หนักที่สุดคือคำอะไรคุณผู้ชมไปฟัง
อย่าไปสนใจความสบายของตัวเองตลอดครับ สนใจความ
สบายของคนอื่นบ้างอย่างเช่น ความสบายตาของคนอื่นอะตอนที่เขามองลงมา โอ้โห เล็บ ตีนดำที่เป่งเลยเนี่ย เพื่อนๆช่วยผม
คอมเมนต์มาด้วยว่าทำไมคนชอบใส่จังรองเท้าแตะคือผมยังยังมองมองมองไม่เห็นว่าแบบมันดีตรงไหนรองเท้า แล้วก็จะมีแบบแฟนคลับคอมเมนต์ว่าผมจะใส่ครับ ใส่ไปเลย
อย่าให้เจอผมนะครับ เพราะผมจะใส่จอแดนเราเข้าไปถีบหน้า อยากใส่จอแดนแล้วเข้าไปเตะหน้ามึง ทำไม เออ
นี่แหละค่ะคือประโยคเด็ดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าหนักมาก
จอแดนก็เป็นรองเท้าผ้าใบยี่ห้อดังรุ่นดัง
ใช่ค่ะที่นักบาสชอบใส่กันนะเนาะแล้วเนี่ย
หลายคนแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
คุณมีสิทธิ์อะไรไปดูถูกรสนิยมคนอื่น
ความชอบและไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันไม่มีผิดไม่มีถูก
อย่าไปทำลายความมั่นใจคนอื่นเขา

บอกว่าจริงแล้วเรื่องที่ควรต้องมีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และทุกๆปี
คือมารยาทในการอยู่ร่วมกัน

เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง
เขาจะใส่ไม่ใส่หรือควรใส่ไม่ควรใส่

บางคนเขาอาจจะไม่มีเงินที่จะไปซื้อรองเท้าผ้าใบแพงแบบคุณก็ได้
คือถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะมาแนะนำการแต่งตัวที่เหมาะสม

สมมุติถ้าคุณใส่รองเท้าแตะไปทานข้าวดินเนอร์กับแฟนในร้านหรูแบบนี้
ก็ถือว่าคุณไม่ให้เกียรติร้านและไม่ให้เกียรติแฟน
คือถ้าจะแนะนำเรื่องของว่าแต่งตัวแบบไหนให้เหมาะสมกับสถานที่
มันก็เรื่องหนึ่งแต่ด้วยอาจจะด้วยคำพูดและการสื่อสารเนี่ย
คือมันกลายเป็นเหมือนการเหยียดรสนิยมคนอื่นไปเลย
เหมือนเป็นการเหยียดรองเท้าแตะไปเลยแบบนั้นนะคะ
นี่ถึงขั้นพระมหาภัยวันค่ะโพสต์เรื่องนี้ด้วยนะ
แต่ดราม่าเรื่องนี้แบบติดตลกเลยนะคะท่านโพสต์บอกว่า
เคยลองใส่ส้นสูงดูแล้วมันเดินลำบากนะโยม
นี่ค่ะนี่พระมหาภัยวันโพสต์นะ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งค่ะโพสต์บทสนทนา
บอกว่าเป็นเป็นพระนะคะพูดบอกว่า
รองเท้าน่ะเวลาใส่ให้เลือกที่ใส่แล้วมันสบายนโยม
แล้วก็มีอีกคนนึงมาตอบว่าสบายตาคนอื่นหรือครับหลวงพี่

คือเรื่องของเรื่องยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ย
เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะมีคนติดตามเยอะเหมือนกัน
เขาก็ตั้งหัวข้ออย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แหละ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วอย่าใส่แบบนี้เลย please
แล้วก็พูดเรื่องการแต่งตัวเช่น
ขอร้องอย่าใส่รองเท้าวิ่งกับกางเกงยีนมันไม่เข้ากัน
อย่าใส่แบรนด์ที่เป็นคู่แข่งกัน
สมมุติถ้าคุณจะใส่รองเท้าแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งที่เป็นกีฬากับกางเกง

อย่าใส่แบรนดเนมทั้งตัวเพราะมันดูปลอม
แล้วก็มาถึงหัวข้อรองเท้าแตะเนี่ยแหละค่ะ
ที่เขาตั้งคำถามว่าเออไม่เข้าใจทำไมชอบใส่กัน

สุดท้ายแล้วทนกระแสไม่ไหวเพราะทัวร์ลงหนักจริง

แต่การแสดงความเห็นแบบนี้มันก็เกินไปอะนะ

สุดท้ายแล้วก็คือลบคลิปนั้นออกไปเลยนะ

ซึ่งสเตตัสนี้นะคะคุณแท็กพระรันยูโรจนอุทิธรรม
นักแสดงคุณแท็กเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ต่อท้ายด้วย
บอกว่าผมแท็กพระรันยูครับอย่าทำแบบนี้อีกผมใส่มา
ทั้งชีวิตอย่ามาดูถูกรองเท้าแตะคนอื่นเขาผมเตือนคุณนะ
รองเท้าแพงใช่ว่าจะใส่ดีเสมอไป คนก็เนี่ยค่ะเข้ามา
กดไลค์คอมเมนต์คุณแท็กสามพันกว่าคนได้ นี่แหละค่ะ มัน
ก็ต้องไปดูเหตุผลเหตุผลของแต่ละคนเวลาที่เขาจะต้อง
แต่งตัวแบบไหนอะไรยังไงด้วยนะ ใช่คืออย่าง